อนาคตทางการเมืองของหัวหน้าพักอนาคตใหม่คงต้องขึ้นอยู่กับสารรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ
เมื่อวันนี้กรกตส่งสำนวนให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
เรื่องการเป็นสอสอนั้นว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามหรือไม่เกี่ยวกับการถือครองหุ้นสื่อ
ขณะที่เจ้าตัววันนี้ประกาศพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อหยุดยั้งอำนาจของคอสช เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ผมขอประกาศตัวเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสอช.
ถ้อยแถลงพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
และยังเป็นถ้อยแถลงหลังคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อพิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพของนายธนทร
จากกรณีถูกร้องถือหุ้นในกิจการสื่อมวลชน
อันเป็นลักษณะต้องห้ามสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
ซึ่งเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสอสอสิ้นสุดลง

นายธนทรมั่นใจในหลักฐานข้อเท็จจริง
ว่าไม่มีผลอะไรและไม่สามารถเอาผิดได้
รวมถึงเชื่อมั่นในดุลพินิษฐ์ของสารรัฐธรรมนูลด้วย

เป็นความพยายามเฮือกสุดท้ายของคอสช.
ที่จะสกัดกั้นพรรคอนาคตใหม่ ถ้าเรารวมเสียงได้มากเพียงพอ นะครับผมไม่คิดว่าสวจะกล้าโหวตสวนความต้องการของประชาชนเพราะอะไรครับ เพราะถามว่าสวมีความน่าเชื่อถือทางสังคมเหลืออยู่ไหมครับณวันนี้ ไม่มี
ความน่าเชื่อถือของสังคมอยู่แล้วที่จะไปบวชสวน
กับเสียงของประชาชนไม่มี
ดังนั้นก็ต้องบอกว่า
ความไม่ชอบทำของสวต้นทุนที่ต่ำเตี้ยติดดิน
ของการได้มาซึ่งสวนี่เอง

ถ้าเรารวมเสียงในสภาพผู้แทนราษฎร

กระแสสังคมจะช่วยกดดัน
ให้สวรับมติของประชาชน
หากสสและสวรายงานตัวเกินร้อยละเก้า
สามารถเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรก

เพื่อเลือกประธานวุฒิสภาในช่วงเช้า
ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

จะมีการประชุมเพื่อโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร

วิธีลงคะแนนเลือกประธานทั้งสองสภา

สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
จะทำหน้าที่เป็นประธานสภาชั่วคราว

มีชื่อของนายบัญญัติบรรทัดฐานถูกโยนออกมาจากทั้งฝั่งของพรรคเพื่อไทยและพลังประชารัฐแซงชื่ออื่นๆที่เคยปรากฏเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ หากศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้วินิจฉัยสถานภาพของนายธนาธรที่ได้รับการรับรองให้เป็นสสแล้ว

เพราะสารอาจมีคำสั่งให้สมาชิกผู้ถูกร้อง

จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
ขณะที่ในการประชุมสสทั่วประเทศของพรรคเพื่อไทยวันนี้

ประกาศกลางที่ประชุมไม่ขอรับตำแหน่งใด
และพร้อมจะเป็นผู้สนับสนุนการทำงานในทุกเรื่อง

เตรียมความพร้อมหากมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้น
อย่าเพิ่งหมดกำลังใจหรือท้อแท้
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยยอมรับ
มีความกดดันจากวาธกรรมประชาธิปไตยกับพระเด็จการ
ส่วนเรื่องที่ถูกยกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคั่วที่สามนั้น

ต้องให้พักที่ได้อันดับต้นดำเนินการก่อน
ยืนยันสิ่งสำคัญคือการเทิดทูลสถาบัน
และต้องไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
เราดันเป็นพักที่ห้า
เราจะไปเริ่มการเจรจา

แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่มียังไม่ได้รับการติดต่อ
อย่างเป็นทางการจากพักใดเลย

มันต้องมีมันต้องเปิดเผย

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังโทรศัพท์ก็ยังไม่ดัง
ก็เลยเราก็ต้องคิดอะไรของเราก่อน

สามารถรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อย
โดยบอกว่ายังไปไม่ถึงขั้นตอนนั้น
ต้องรอให้พักประชาธิปัตย์และพักภูมิใจไทย
ดำเนินการภายในให้ได้ข้อยุติก่อน

จึงจะเดินทางพูดคุยอย่างเป็นทางการ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน